กลับมาติดตามบันเทิงไทยรัฐกันต่อนะคะเมื่อสักครู่
ชื่อเรื่องอะไรอะดิฉันขยี้เลย

เรื่องนี้เขาชื่อพี่นาคนะคะ
ในช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงเรื่องราวของสวัสดีปีใหม่เนาะ
ทั้งทีมนักแสดงคุณพลอยชมพูค่ะแล้วก็ผู้กำกับอย่างพี่ไมค์เองนะ
บุกมาถึงที่ไทยรัฐทีวีเลยนะคะ

ก็มีหน้าใหม่หน้าใสทั้งนั้นเลยนะคะ
แม้เหล็กดัดฟันนี่น่ารักจริงเลยนะคะ
แล้วเกี่ยวอะไรกับพี่มากพ่อแม่นาคอะไรอย่างนี้หรือเปล่า?
ดูความเก๋นะคะสวัสดีปีใหม่หรือว่าอะไรคุณนะคะ
จะบอกว่าเรื่องนี้นะเขาจะเข้าฉายวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะคะ

ก็เลยขอมาสวงสวัสดีเอ่อพี่ๆที่ไทยรัฐกันก่อนแล้วค่ะทำแจ็คเอ่อ

เอาแจกการ์ดเนี่ยเชิญไปงานหนังด้วยนะคะ
คุณดูความเก๋เหมือนไปงานบวชไหม
ส่วนน้องพลอยชมพูค่ะก็เอ็นจอยหนังผีหรือเปล่านะ
เพราะว่าอะไรในภาพยนตร์เนี่ยทำไมหนูเนี่ยร้องไห้เยอะมาก
เขาบอกว่าร้องไห้แทบจะตลอดเวลาตกลงหนังผีหรือว่าหนังดราม่า
อย่างนี้เขาก็สงสัยกันนะคะ แล้ว ก็หลายคนก็พูด ถึงนะว่าที่หยิบเรื่องเอาของนาคเนี่ยให้ ระลึกถึง คนรักที่จากไป
มาทำเป็น เวอร์ชันแบบผีๆ แบบนี้คุณผู้ ชม หลายคนก็ เป็นห่วงเออว่าจะเข้า ข่าย ลบหลู่ สิ่ง ศักดิ์สิทธิ์ ตำนานใน วัดเนี่ย มันมีบางอย่างแปลกๆที่เนี่ย คือวัดที่ไม่เคยมีใครเคยได้บวช
ลบหลู่ศาสนาหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวไปฟังทั้งหมดจากทีมงานกันค่ะ
ค่อนข้างจะมีเป็นพันดราม่าของตัวเองเหมือนกันก็เป็นบทที่ท้าทายเพราะว่า
ออกแต่ละซีนก็ค่อนข้างจะท้าทายเรื่องของด้านฝีมือการแสดงพอสมควรนะคะก็เป็นซีนดราม่าซะส่วนใหญ่
พลอยเขาจะพลอยจะรู้ทันทีว่ามาแล้วร้องไห้อะไรอย่างนี้

วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ก็จะเข้าโรงภาพยนตร์แล้วนะคะ อะไม่ได้เกี่ยวกับแม่นาคพ่อมากจ๋าอะไรอย่างนี้ไม่เกี่ยวเลยนะอันนี้พี่นาคที่กำลังจะบวชเนี่ยพี่นาค นาคเนี่ยเตรียมกำลังจะบวชนะคะ
ก็เป็นอย่างนั้น ไป เนาะ เออค่ะ จ้า เรื่องนี้นักแสดงเขาอู้ยนัวกันมากเลยนะคะมีแบบว่าเน็ตไอดอลเลยนะอย่างคุณเอ็มตามใจตุ๊ดเนาะก็ เล่นด้วยก็สร้างความฮารับรองว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ทั้งน่ากลัวนะแล้วก็เออนะสนุกแน่นอนขำ แน่นอนนะจ๊ะ รอ ดูก่อนละ กันนะว่าจะมี ความดราม่าแล้วก็หลอนปนฮาอะไร ยังไงก็รอติดตามกันได้นะ คะ ใช่ค่ะ ใช่
ใช่ค่ะเขาก็ฝากบอกมาแบบนี้ก็รอติดตามกันด้วยละกันนะคะ
รวมไปถึงอีกหนึ่งเรื่องค่ะเรื่องสุขภาพคุณผู้ชมอย่าละเลยเด็ดขาดนะคะ
ช่วงนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วย
ฝุ่นละอองเนี่ยอาจจะมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะคะแต่ว่ามันเข้าไปในปอดในลมหายใจของเรา
อันตรายต่อสุขภาพยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยแล้วกันนะคะ